เพราะว่าสารยกฟ้องในคดีค้ายาเสพติด
หลังจากที่มีการต่อสู้กันมายาวนานถึง หก ปี
จำคุกมาแล้วสี่ปีเศษเย็นนี้
ก็จะได้รับการปล่อยตัวแล้วนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยก็ทราบข่าวว่าทางแพทย์ณปภา
วันนี้สารดีการนัดนายอัครกิจวรโรจเจริญเดช

นักแสดงและพิธีกรชื่อดังนะคะ
กับพวกรวมสามคนมาฟังคำพิพากษา
ในคดีสมคบค้ายาเสพติดและฐานร่วมกันฟอกเงินนะคะ
คือถ้าย้อนไปเนี่ยล่าสุดทางสารอุทธรณ์
และฟอกเงินจำคุกรวม สามสิบหก ปี แปด เดือน
โทษปรับสามล้านสามแสนบาทนะคะ
แล้วต่อมาก็ถูกปล่อยตัวชั่วคราว
ระหว่างพิจารณาคดีโดยสวมกำไร อี เอ็ม

ซึ่งล่าสุดสารดีกาได้ยกฟ้องนะคะ
ในข้อหาสมคบค้ายาเสพติด

มีความผิดฐานฟอกเงินในชั้นอุทธรณ์
เหลือจำคุกครบสามปีสี่เดือนนะคะ
ซึ่งเบ้นก็อยู่ในเรือนจำครบสี่ปีแล้ว
สารจึงให้ปล่อยตัวในเย็นวันนี้ค่ะ
โอ้วันนี้ทันทีที่ได้ยินคำพิพากษาเนี่ยนะคะ
แม่ของเบนเรสซิ่งบอกว่าตื้นตันใจมาก

วันนี้แม่บอกว่าเป็นการปลดปล่อยแล้ว
วันนี้หลังจากที่ต่อสู้คดีมายาวนานกว่า หก ปี

ผู้สื่อข่าวบอกร้องไห้โผล่กอดแม่เลยค่ะ
แล้วแม่ก็บอกว่าล่าสุดนี้โทรไปหาแพทย์แล้ว
บอกว่าให้พาเรสซิ่งมารับตัวพ่อที่เรือนจำกลางคลองเปรมด้วย

แล้วน้องเลสซิ่งจะไปที่เรือนจำไหม เห็นก็บอกว่าจะไปนะคะ ขณะที่ถ้า
ไปดูนาฟนะคะนาฟนี่เป็นหลานสาวของแพทย์ค่ะวันนี้ก็ได้โพสต์ภาพ

แล้วก็มีข้อความบอกว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ
ในโลกออนไลน์ก็มีคนเข้ามายินดีกันมากมายเลยค่ะ
เองก็ได้เข้ามากดไลค์โพสต์นี้ด้วย
แล้วก็เตรียมตัวไปรับเบนส์เรสซิ่งในเย็นวันนี้ค่ะ